คุณผู้ชมคะสำหรับเหตุการณ์ของน้องนาเดียงจำได้ไหมคะ
เด็กวัยสองขวบที่คุณแม่ฝากไว้กับพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงก็ปล่อยประละเลยสุดท้ายน้องเนี่ยก็เล่นสนนะคะ
น้องไปจมน้ำเสียชีวิตพี่เลี้ยงแทนที่จะพาน้องไปโรงพยาบาล
อุ้มร่างน้องขึ้นมาแล้วเอาไปอำพรางไปฝังอะค่ะ
แล้วก็พาน้องโมเดลที่เป็นพี่สาวที่อยู่ด้วยกันเนี่ยหนีออกไปอยู่ที่อื่น
โอ้โหตำรวจต้องไปตามจับตัวเอาอะนะคะวันนี้เป็นวันชาปนกิจน้องนาเดียแล้วนะคะ
คุณผู้ชมโอ้โหครอบครัวนี่นะทำใจไม่ได้เลยอะ ค่ะ
คือเสียชีวิตเนี่ยมันก็ทำใจไม่ได้ในช่วงงานศพ
คืออาจจะด้วยต้องเตรียมงานต้องอะไรด้วยแต่วันเผาวันชาปนกิจเนี่ย
มันคือวันที่ครอบครัวจะรู้สึกว่าเขาไม่อยู่กับเราแล้วจริง
เป็นวันสุดท้ายแล้ว ใช่ ซึ่งโอ้โหคุณผู้ชมมันมีช็อตนึงนะคะ
เป็นช็อตที่นำร่างน้องนาเดียเข้าสู่เตาเผาอะค่ะ

เขาก็เรียกพ่อแม่เรียกตายายแล้วก็คนสนิทครอบครัวน้องนาเดีย
ขึ้นไปเปิดโลง
เอาพวกของเล่นนะคะของเล่นของน้องตุ๊กตาของน้อง
รถของเล่นที่น้องชอบเล่นใส่ลงไปในโลง

พ่อแม่ตายายร้องไห้กันแทบขาดใจค่ะ
นี่ค่ะผู้ใหญ่นะคะพ่อแม่ครอบครัวก็เนี่ย

ครั้งสุดท้ายคือส่งร่างลูกเข้าเตาเผาอะค่ะ
ส่วนน้องโมเดลนะคะพี่สาววัยสี่ขวบที่
จริงน้องโมเดลนี่รักน้องมากเลยนะ
น้องโมเดลเนี่ยนอนหลับอยู่ตลอดเวลา
จังหวะที่ร่างน้องนาเดียถูกส่งเข้าเตาเผานะคะ

แล้วก็เอาแต่นั่งมองที่เตาเผาก็คือที่เมนนะคะ
จ้องอยู่แบบนั้นไม่คุยกับใครไม่พูดอะไรนะคะ
เอาแต่จ้องที่เมนอยู่แบบนั้น
ถึงแม้ว่าจะเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจไปแล้ว
ทีมข่าวก็พยายามที่จะเข้าไปทักทายน้อง
น้องไม่พูดอะไรกับใครเลย นั่งเหม่อค่ะนิ่งเลย
นี่ค่ะน้องไม่คุยคือ

คือถึงน้องจะยังเด็กแต่เชื่อว่าน้องรับรู้ได้
ว่าน้องสาวตัวเล็กเนี่ยไม่อยู่ด้วยแล้ว
ใช่ค่ะสี่ขวบนี่รู้เรื่องนะคะ

ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจแล้ว

โดยครอบครัวบอกว่าจะไม่เอากระดูกของน้อง

ก็คือนางเจี๊ยบอายุสี่สิบห้าปีเป็นพี่เลี้ยง

ให้ช่วยดูแลให้หน่อยแต่
ปล่อยประละเลยจนน้องจมน้ำ

แทนที่จะพาไปส่งโรงพยาบาล
อำพรางความผิดความประมาทของตัวเอง

ใส่ถุงแล้วเอาไปฝังไว้

วัยสี่ขวบหลบหนีเป็นร่วมสัปดาห์

ตามจับที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ

ปนกิจแล้วซึ่งทางครอบครัวเองก็บอกว่า

ยังไม่อยากเจอหน้าทั้งครอบครัวฝั่งเจี๊ยบ
ทั้งหมดเลยด้วยเพราะยังทำใจไม่ได้นะคะ

อันนี้คือวันเกิดเหตุที่รู้เรื่องราว
แล้วก็วันที่มาขุดศพลูกนะคะ

เลี้ยงพระแล้วก็เอาขนมของเล่นตุ๊กตา

วางไว้ข้างโลงก่อนด้วยก่อนที่จะนำใส่เตาเผา
แล้วก็ส่งเข้าเตาเผาไปพร้อม

ได้ขออนุญาตพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้อง

ก็คือคุณพ่ออำพลลือบางใหญ่
คุณแม่สุรินแอบเส

มันแน่นอกไปหมดจุกอกไปหมด

คือมันคือวันที่ต้องสูญเสียน้องไปแล้วจริง

ส่วนตัวตอนนี้ยอมรับว่ายังไม่พร้อมที่จะเจอหรือพูดคุยอะไร

ได้ไม่ต้องเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันแต่ยังติดใจ
ว่าทำไมไม่พาน้องนาเดียไปหาหมอ

พาน้องนาเดียไปหาหมอก็ยังพอเข้าใจนะ

นำร่างน้องไปฝังกลบเกลื่อนความผิดอีก
แล้วก็พาน้องโมเดลพี่สาวน้องนาเดียนู้น

ตั้งแต่เจอร่างน้องนาเดียเนี่ยนะ
นำร่างน้องมาประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยนะ

ปั่นจักรยานไปซื้อขนมให้น้อง
ผ่านกองดินที่มีรอยขุด

แล้วเห็นน้องนาเดียในฝันนะว่านั่งเล่นดินอยู่
แต่น้องก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าน้องมาเข้าฝันแม่
คือต้องการจะสื่อสารอะไรหรือเปล่า
ส่วนคุณย่าและคุณตาของน้องนะคะก็บอกเหมือนกันว่า
โหสิกรรมนะอโหสิกรรมให้จะได้ไม่ต้องเป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน
แต่ว่าก็คาใจเหมือนกับพ่อแม่ของน้องนี่แหละ
ว่าทำไมไม่พาน้องไปหาหมอตั้งแต่แรก
ทำไมต้องอำพลางศพน้องด้วยประเด็นนี้
ติดใจกันทั้งครอบครัวเลยว่าทำไม
คนเป็นเครือญาติกันแท้ไหนบอกว่ารักน้อง

ฉันนะฉันก็โหสิกรรมล่ะพูดถึงนะ
ถามว่าโกรธไหมก็แบบ
ก็นิดนึงเขาดูแลไม่ทั่วถึงเข้าใจไหม

ก็ไม่โกรธนะไม่ได้คิดโกรธนะ

วัดหลักหกอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้อง
ที่บ้านที่หมู่สองตำบลคลองคอยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
ก็คือที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
จุดที่นำร่างของน้องไปฝังดินที่ป่าอ้อยห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองกิโลก็นิมนต์พระท่านไปสองจุดด้วยกันนะคะ จัสสะพัวหุชูจัสสะหุชูจัสสะวะจัวจัสสะมุทวนติมานีสันตุสะโกจัสุภรัว เจ้าปกิจโยสัสสันหุขโวติสันตินติโยจนิปโกจาปะคาปัวกุเรสุนานุเกโทนะจักโคทังสมา
กินเจเยนวินโยปะเรอุปวัสเยยุงอ้าวไปนะไปอยู่วัดนะ เด็กหญิง ธาร รัตน์ลือ บางใหญ่ไปนะกลับไปกับหลวงพ่อนะ ไป บ้านนะลูกนะ ตามป้ามาลูกอุปาทวยธรรมนุปาจิตวานิโรธันติเตสังโวปัสโมสุโขอัจฉมุโอกาสีติ
นี่นะคะเป็นการทำพิธีตามความเชื่อที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็เชื่อว่าวิญญาณของน้องจะได้ไปเกิดใหม่ไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ ค่ะ